ทางแยก คันหนึ่งรอยูเทิร์น คันหนึ่งจะออก คันหนึ่งจะตรง
โห จริงด้วยพี่

คันหนึ่งจะอยู่คันหนึ่งจะออกคันหนึ่งจะตรงโครม สามคันเลย
โอ้โหคุณผู้ชมแต่เหตุการณ์นี้เคราะห์ดีไม่มีใครได้รับอันตราย

นี่เป็นเกาะกลางแยกชุมชนหัวสำโลงครับถนนตรงนี้คือสามห้าห้าหนึ่งนะครับ
เป็นสามแยกเกรดเวย์หนองปลาตะเพียนนะครับอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา
ที่เกิดเหตุรถกระบะสีดำนะครับตะแคงอยู่ตะแคงอยู่
ใกล้กันเจอรถกระบะสีขาวหน้ารถยุบแล้วไปดูอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
เจอรถตู้กระบะนะครับเป็นส่งสินค้าน่ะนะนะครับป้ายแดงอยู่เลย
ตกอยู่ในคลองระบายน้ำหน้ารถพังครับสอบถามคนขับรถตู้ส่งสินค้า
เล่าบอกว่าขับรถมาจากแยกหนองปลาตะเพียนนะครับจะไปส่งสินค้าที่นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์
พอมาถึงตรงนี้จู่พี่รถกระบะดำเขาพุ่งตัดหน้าก็ชนกันเปรี้ยงเข้าไปให้อะดิ
ได้รับบาดเจ็บไปเล็กน้อยนะครับคนขับรถกระบะสีดำเล่าว่า
โอ้โหผมก็ขับมากับเมียเนี่ยนะครับมาจากชุมชนบ้านหัวสำโลง
มุ่งหน้านู่นจะไปบ้านอ่าวช้างไล่นู่น
นาทีนั้นนาทีนั้นนาทีเคราะห์
มีรถอีกคันบังทางขวา
ทำท่าจะออกตัวแล้วยังไงก็ไม่รู้ผมเองก็ออกตัวไปด้วย
ก็เกิดอุบัติเหตุเมียได้รับบาดเจ็บไป
แล้วก็ทีมกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลแปลงยาว
ส่วนเขาเจ็บเล็กน้อยหัวกระแทก
ขณะที่รถกระบะสีขาวหน้าพัง

พบว่ารถกระบะสีดำพุ่งออกไปเนี่ยเป็นเหตุให้
เป็นเหตุให้ชนกันสนั่นสามคันแบบนี้แหละครับ